เมื่อวันก่อนคุณเศรษฐาไปคุยกับสหกรณ์แท็กซี่
คุณเศรษฐาบอกว่าโอ้โหหาเสียงมาตั้งนานหกสิบวันเนี่ย
เหนื่อยมาแสนสาหัสอย่างนี้ไม่ยกกระทรวงดีๆไปให้ใครหรอก
เอ่ยชื่อถึงกระทรวงคมนาคมด้วย

ว่าวันนั้นไปคุยกับสากรแท็กซี่
ซึ่งเขาก็มีความเดือดร้อนใจ
พอดีกระทรวงที่ดูแลแท็กซี่อยู่ก็คือกระทรวงคมนาคม
อ๋อใช่ครับ นะครับเพราะมีปัญหาเรื่องเรื่องมิเตอร์เอ่ยค่าโดยสารขั้นต่ำเอ่ย
กฎกติกาต่างที่ไม่เป็นธรรมที่ต้องแข่งกับ
ใช่ไหมครับเป็นความอัดอั้นตันใจของเขา
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับแล้วก็เราพูดกันมาชั่วโมงกว่า
ตอนจบก็มีคนหนึ่งเขาอารมณ์เขาขึ้นเขาบอกว่าเนี่ยไม่
ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลอย่าไปยกกระทรวงนี้ให้นะ
เพราะว่าปัจจุบันนี้เขาก็มีปัญหาอยู่แล้ว
สากรแท็กซี่เขามีปัญหาอยู่มาก
ก็แสดงว่ารัฐบาลนี้ไม่ได้ดูแลเขาเลย
อยู่แสงและครอบครัว ใช่ไหมครับ
แสนครอบครัวคนดูแลคนก็เป็น สามสี่ แสนคน

ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็หวังพึ่งว่าถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยมาเนี่ย
ใช่ไหมเขาก็ดักผมคิดว่าเขาดักคอไว้ก่อนแหละ
ว่าถ้าเกิดเป็นรัฐบาลก็อย่าก็อย่ามาอ้างแล้วกันว่าว่า
กระทรวงนี้พักนั้นเป็นคนดูแลนะผมทำอะไรให้ไม่ได้
ผมไปในไปในฐานะแคนดิเดตนายก ครับ

ตามตามการที่ผมลงพื้นที่ประสัยตลอดเวลา
เราก็อยากที่จะเราก็อยากที่จะได้เป็นพรรคหลัก แกนหลักในการจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็กระทรวงหลักเราก็มีอยู่หลายกระทรวงที่เราอยากจะได้อยู่
กระทรวงเศรษฐกิจทั้งหมดแน่นอน
แต่ว่าเดี๋ยวพูดวันนี้ไปเดี๋ยวก็มีไอโอไปปั่นอีกว่า

อันนี้ผมก็บอกไว้ก่อนนะว่าคุณภาคภูมิถาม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

ของพรรคนั้นๆด้วยเหมือนกันเขาเองเขาก็อาจจะมี มีผู้เล่นที่อยากที่จะ เข้ามาบริหารจัดการหรือดูแลกระทรวงนั้นๆเหมือนกันก็ต้องมาถกกัน ก็ต้องมาพูดคุยกันเราต้องให้เกียรติพรรคร่วมรัฐบาลครับ ถึงเวลาเอาตัวเลขมามากางแล้วมาดูกันก่อน ใช่ครับ ว่าพรรคไหนได้มากได้น้อยยังไงแล้ว มันคงต้องมาคุยกันตรงนั้น ใช่ครับใช่ครับใช่ครับคุณภาคภูมิครับตัวเลขเนี่ยไม่ใช่เป็นอะไรที่มันยากไม่ใช่เป็น แสนล้านหรือหมื่นหมื่นล้านแล้วมี ทศนิยมสี่ห้าตำแหน่ง มันคือห้าร้อย ตัวเลขมันคือห้าร้อยอ่า ครับ
ถ้าเกิดลืมสองร้อยห้าสิบไปนี่ง่ายใหญ่ คุณได้เท่าไหร่อะคุณได้สองร้อยหก
ถ้าเกิดใช่ไหมตรงนี้มันก็ไม่ต้องมาคุยกันวันนี้หรอก
ทุ่มหนึ่งนาทีค่อยคุยกันก็ยังได้อยู่ ผมเชื่อกรรมการบริหารเขา
เขาเขาคงยกหูคุยกันตอนนั้นมั้งใช่ไหมครับวันนี้ผมเป็น

ไม่ต้องให้นักสถิติ

พอสองทุ่มกว่าก็คงจะพอได้เขาๆแล้วมั้งว่าว่าว่าอะไรยังไง
สี่ทุ่มห้านาทีผมโทรหาคุณเทศาเนี่ย ได้ครับไม่มีปัญหาครับ จุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลก
สารพันปัญหา ภาคใต้ของไทยจะมีโอกาสทางการค้าใหม่ๆ เพิ่มได้อีกหรือไม่ ปัญหาต่างๆ ที่คาราคา
สั่งจะแก้ได้จริงหรือ พบการขับเคี่ยวทางความคิดวิสัยทัศน์จากตัวแทนพรรค
การเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก สดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า พฤษภาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เริ่มใหม่ไทยแลนด์